คุณผู้ชมครับเมื่อวานี้ข่าวเช้าไทยรัฐของเรานำเสนอ

เจาะรองเท้าของตัวเองแล้วก็เอากล้องซ่อนไว้

แล้วก็เอาไปแอบถ่ายใต้กระโปรงของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
จนนักศึกษาสาวและแฟนนุ่มเนี่ย
พร้อมกับวินมอเตอร์ไซค์แถวมหาวิทยาลัย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่เลย
ไปพูดคุยกับนักศึกษาหญิงที่ตกเป็นเหยื่อ
เพราะนักศึกษาหญิงคนนี้เขาเอามาโพสต์เรื่องราวไว้ในโลกโซเชียล
เป็นการเตือนภัยแล้วก็ระบุพื้นที่เกิดเหตุ
ก็คือในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แล้วก็บอกว่าจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้

สาวจ๋าต้องระมัดระวังแล้วก็เตือนภัยเพิ่มเติม
กลับไปดูภาพวันที่มีการจับกลุ่มหนุ่ม
แอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาหญิงกันก่อนนะครับ
วันนั้นนางสาวบีอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีสี่ของมธรรมศาสตร์
ได้นำภาพการจับกลุ่มนายปองคุณพิทักษ์ภูวดลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ระเวนแอบถ่ายใต้กระโปรงในโรงอาหาร
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ย

นางสาวบีก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภายในโลกโซเชียลนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เล่าให้ฟังว่าคนที่เห็นพิรุษ

แฟนของเธอตะโกนถามดังเลยในขณะที่ไอ้คนนี้เนี่ย
เอาเท้ายื่นมาใต้กระโปรงของนางสาวบี
แฟนของนางสาวบีเห็นเหตุการณ์เข้า

ชายคนนั้นไม่ตอบนะฮะตกใจวิ่งหนีไป

วิ่งไล่จับผู้ชายคนนี้ได้นะครับ
ฟังเสียงของนักศึกษาหญิงเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยฮะ สำหรับการแอบถ่ายอะค่ะคิดว่า
คนร้ายเขาก็จะเข้ามาอยู่ใกล้เราผิดปกติ
เราไม่รู้จักกันแต่ว่าเขาก็เข้ามาใกล้ผิดปกติ แล้วเขาอาจจะเดินตาม ถ้าเกิดว่า
เขาคิดว่าเราจะเป็นเหยื่อให้เขาอะค่ะ
ก็วันนั้นหนูยืนอยู่หน้าเซ
เว่นนะคะแล้ว ผู้ชายคน
นั้นเขาก็มาแอบถ่ายจากด้านหลัง
ใต้กระโปรงค่ะ แล้วคนที่เขาออกมาจา
เซเว่นเขาสังเกตเห็น ว่าเหมือน
ที่รองเท้าเขาดูมีพิรุธก็เลยทักว่าเออทำอะไร
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีไปเลย
ทุกคนก็เลยรีบตามไปจับเขาอะค่ะ
รองเท้ามีพิรุษเพราะว่าเห็นแสงแว๊บออกมานะครับ
ก็จอของกล้องนะกล้องขนาดเล็กมันสะท้อนแสงพอดีนะครับ
แฟนของนางสาวบีก็เลยเห็นเข้า
ส่วนอีกคนที่ช่วยกันจับคนร้ายก็คือพี่วินจักรยานยนต์นะครับ

วิ่งมาจากทางโรงอาหาร
โดยมีคนตะโกนไล่หลังมาว่าขโมยขโมย

ไปชนกับรถกระบะที่วิ่งผ่านมาพอดี
ก็เลยช่วยกันจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ เฮ้ยทำไร เด็กคนที่แอบถ่ายก็วิ่งลงมาจากบันไดเนี่ยครับบันไดเนี่ยวิ่งวิ่งลงมาแล้วมีรถกระบะ เขากำลังจะวิ่งมาเขาก็เบรกแล้วเด็กคนนี้ก็ชนรถปุ๊บชนเสร็จก็ลุกวิ่งต่อก็จับตัวล็อกล็อกคอไว้ อืมแล้วไปแล้วตรวจตรวจแล้วเจออะไรบ้าง เจอกล้องครับกล้องโกโปรไว้ที่หัวรองเท้าผ้าใบ
ผมจำไม่ได้เหมือนกันครับ ขณะที่ตำรวจสภ.คลองหลวงนะครับก็บอกถึงการดำเนินคดีกับนายปองพลขออภัยปองคุณพิทักษ์ภูวดล คนที่แอบถ่ายใต้กระโปรงเนี่ยนะครับบอกว่าเบื้องต้นตำรวจสั่งปรับไป หนึ่งพัน บาท แล้วก็ให้ชดใช้นักศึกษาหญิงผู้เสียหาย ห้าพัน บาท
พร้อมยึดกล้องเก็บไว้ แล้วก็ยึดหลักฐานทั้งหมดที่ทั้งเป็นคลิป แล้วก็เต็มเป็นภาพที่ถ่ายใต้กระโปรงของนักศึกษาสาวเขาบอกว่ามีหลายรูปมีหลายคลิปเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ปล่อยตัวไปแต่ว่า
ส่วนของผู้เสียหายผู้หญิงนะนางสาวบีเขาบอกว่าใครที่คาดว่าน่าจะตกเป็นเหยื่อของผู้ชายคนนี้

เห็นภาพหลักฐานต่างที่เป็นคลิปเป็นภาพแล้ว

ดังนั้นอยากให้นักศึกษาสาวหลายคนนะ
ที่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเนี่ย
เข้าแจ้งความหน่อยจะได้เอาผิดกับผู้ชายคนนี้มากขึ้นนะครับ
อันนี้ก็เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะคุณผู้